ถูกอีกแล้วสำหรับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลเลขท้ายสามตัว
จริงเป็นจำนวนทั้งหมดกี่ใบเราไม่รู้นะคุณ
แต่ถ้าให้นับดูจากรูปที่โพสต์ขึ้นในอินสตราแกรมก็ประมาณเก้าใบ
โดยใต้รูปเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะคะ

ขอบคุณสุดหัวใจเลยที่มาเข้าฝันนะฮะ

ฟ้าวจะไปทำตามสัญญาที่บอกเอาไว้
รู้เหมือนกันว่ายานนิมิตฝันมันเป็นยังไง
เป็นแบบนี้นี่เองอนุโมทนาสาธุค่ะ
เธอบอกว่าเธอจะเอาเงินที่ได้จากการถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ไปสร้างบุญต่อค่ะแล้วก็นำเงินที่ได้
แล้วก็ทำงานด้วยความสุจริตนี้นะคะ
ไปใช้เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าฝันนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเชื่อค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกนี้มีจริง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าใครจะคิดยังไงหนูไม่รู้
เพราะสิ่งที่หนูเจอมาเข้าฝันเนี่ยมันมีจริง
ซึ่งหากว่าเราย้อนไปดูในไอจีก่อนหน้านั้น

ก็ย้อนไปดูกันหน่อยเฟี้ยวฟ้าวเนี่ย
ประกาศบอกบุญผู้มีจิตศรัทธาให้มาร่วมสร้างเกร็ดพญานาค

ซึ่งเธอกำลังดำเนินการก่อสร้างที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อความศรัทธา
ส่วนตัวของสาวเฟี้ยวฟ้าวนะคะก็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
เคยไปสัมภาษณ์นะคะแล้วก็บอกว่า
พี่ทำไมมีเคล็ดลับบอกหน่อยได้ไหม
ทำไมพี่เนี่ยแม้ถูกทุกงวดอะไรขนาดนี้นะคะ
บอกว่าอธิษฐานว่าถ้าถูกงวดนี้นะ
ก็จะนำเงินนี่แหละไปสร้างไปสมทบนะคะ
คุณผู้ชมก็เลยแบบเหมือนถูกทุกงวดอะไร
นี่ก็แล้วแต่ความเชื่อก็ว่ากันไปนะคะ
ใครมีโชคก็ว่ากันไปได้เงินมาแล้วก็เอาแบ่งไปทำบุญบ้าง